กลับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันอีกแล้วนะคะ
ตามที่สัญญาเอาไว้ว่าเราจะพาคุณผู้ชม
ไปหาของอร่อยทานที่จังหวัดกาญจนบุรี

ร้านนี้ฉันเคยไปแล้วนะคะ
บรรยากาศดีมากแต่ว่าที่พิเศษกว่านั้นคือผัก

กรอบกรุบฟินที่สุด
ยังกับกินกระจกกินกระเบื้องก่อน

งั้นคุณผู้ชมไม่ต้องไปแล้วแล้วกันนะคะ

ชมยังไม่เคยไป ต้องให้น้องมิ้นพาไปดูพาไปพิสูจน์
ว่าถูกประหยัดอร่อยจริงหรือเปล่า
เตี้ยลังขี้น้อยใจอีก เฮ้ย หนึ่งคำก็เตี้ย

เตี้ยเตี้ยแล้วมันหนักอะไรใครวะ
ปล่อยพี่เขาน้อยใจต่อไปคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้น้องมิ้นรออยู่แล้วที่จะพาเราไปชิมของอร่อยหลักสิบกันเลยค่ะ

คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะก็อยู่ในช่วงของอร่อยหลักสิบแล้วค่ะ
มิ้นนะคะขอเอาใจคนที่วาง plan มากาญจนบุรีแบบรัวๆเลยละกันค่ะคุณผู้ชม
เพราะร้านที่มินจะแนะนำในวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดนี้เลยค่ะ
เอ๊ะจะเป็นยังไงนะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ตามมาเลย
บรรยากาศข้างในนะคะก็น่ารักมากเข้ามานะคะ เขาจะตกแต่งค่ะเป็นสวนเล็กๆนะคะ
ก็จะมีดอกไม้ต้นไม้ประดับประดาสวยงามเต็มไปหมดเลยค่ะ
แล้วที่มาของชื่อร้านนะคะ เกิดจากความชอบของเจ้าของร้านค่ะ
ที่ชอบทำเบเกอรี่นะคะ แล้วขั้นตอนการทำคืออะไรรู้ไหมคะ
ก็คือการเอาขนมไปอบ อบเสร็จแล้วก็มาอุ่นให้กลิ่นหอมฟุ้ง
จึงเป็นที่มาของชื่อร้านอบอุ่นเฮาส์นั่นเองค่ะ
แล้วบรรยากาศนะคะก็อบอุ่นอบอุ่นค่ะ เหมือนเรานั่งอยู่ที่บ้านเลยละค่ะ
แต่เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เพราะอีกหนึ่งจุดขายของทางร้านที่คุณไม่ควรพลาด
นั่นก็คือผักไฮโดรโปนิก หรือผักที่ปลูกด้วยน้ำแบบไร้สารพิษค่ะ
ที่ทางร้านได้ปลูกเอาไว้เอาใจคนรักสุขภาพสุดๆ
รวมถึงใครที่อยากซื้อผักสุขภาพไปฝากคนที่คุณรัก
ที่นี่เขาก็มีการจัดกระเช้าผักพร้อมน้ำสลัดกว่า สิบ รสชาติ
ให้ได้เลือกสรรกันอีกด้วยค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ ได้มาเก็บผักนะคะ ผักสดๆ เต็มตะกร้าแบบนี้ค่ะ
มินจะนำผักไฮโดรโปนิกนี้นะคะ ไปทำเป็นเมนูหลักสิบกันค่ะ
แต่ว่าเมนูหลักสิบอันอื่นเนี่ยนะคะจะเป็นอะไรนะ ไปดูกันเลยค่ะ
หน้าตาแต่ละอย่างนะคะ โอ้โห น่าทานสุดๆค่ะ เดี๋ยวมาแนะนำแต่ละเมนูกันเลยดีกว่าค่ะ
กับเมนูนี้เฮ้ยมันบิ๊กบึ้มมากค่ะคุณผู้ชมกับสปาเกตตี้ต้มยำทะเลค่ะ
เครื่องแน่นสุดๆนะคะจะเป็นซีฟู้ดค่ะ
มีทั้งกุ้งหอยปลาหมึกนะคะแล้วในจานเนี่ยนะคะ
เขาจะทำเป็นเส้นนี่สปาเกตตี้นั่นเองค่ะ
และข้างในนะคะ อย่างที่บอกว่าเครื่องเนี่ยจัดหนักจัดเต็มมากๆ
เดี๋ยวขอชิม รสชาติก่อนละกัน

อร่อยสุดๆเลยค่ะกับสปาเกตตี้ต้มยำทะเลจานนี้ราคา เก้าสิบ บาทค่ะ
โอ้โห คุ้มสุดๆเลยคุณผู้ชม เพราะว่านอกจากเครื่องที่แน่นแล้วนะคะ
ชามมาอย่างใหญ่ กินอิ่มท้องแน่นอนค่ะสำหรับชามนี้เนี่ยนะคะ
มาต่อด้วยจานที่สองเลยค่ะกับจานนี้ค่ะผัดไทยกุ้งสด
ซึ่งพิเศษตรงไหนรู้ไหมคะว่าจานนี้นะคะ ซอสที่นำมาผัดค่ะทางร้านเขาทำขึ้นมาเองค่ะคุณผู้ชม
โอ้โห หน้าตาน่าทานสุดๆนะคะ
อร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชมซอสที่ทางร้านทำเองเนี่ย

กล่อมมากเลยค่ะ มีทั้งความหอมนะคะ หวานแล้วก็เปรี้ยวในตัวเองนะคะ
แล้วกุ้งก็ตัวใหญ่ๆเน้นๆแบบนี้เลยค่ะ
จานนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดสิบ บาทค่ะ
แล้วมาต่อกันที่มินภูมิใจเสนอสุดๆค่ะ
เป็นสลัดไฮโดรโปนิกค่ะ
ซึ่งจานนี้เป็นผักที่มิ้นเก็บเอง โอ้โห รู้สึกภูมิใจมาก
ผักของที่นี่อย่างที่บอกนะคะ ปลูกกันแบบว่าสดๆ แล้วก็เด็ดมาล้างแล้วก็มากินได้เลย
แล้วน้ำสลัดของที่นี่ค่ะ พิเศษมากเพราะว่ามีให้เลือกเยอะสุดๆค่ะ
เดี๋ยวมาชิมเลยนะคะว่าผักที่มินเก็บเองเนี่ยนะคะ มันจะกรอบขนาดไหน
อร่อยอะคุณผู้ชมผักสดมากๆเลยคุ้มสุดๆเพราะว่าราคาอยู่ที่ หกสิบบาทเท่านั้น
เป็นยังไงคะคุณผู้ชมได้กินของดีๆนะคะ ของที่แบบปลูกกันแบบว่าสดๆไร้สารพิษ
มาที่นี่ต้องสั่งนะคะ มากันที่ตัวนี้เลยค่ะทาดา อันนี้เนี่ยนะคะก็คือ
นั่นเองค่ะ โอ้โห ทางร้านเนี่ยนะคะเขาราดซอสให้แบบจัดหนักมากค่ะคุณผู้ชม
ดูซอสสิคะแบบเต็มที่มากใครที่ชอบนะคะทานเครปเค้กนะคะต้องจัดเลยค่ะนี่

อันนี้เนี่ยนะคะคือ เนื้อเค้กเนี่ยจะเนียนแล้วก็นุ่มนะคะ
บวกกับน้ำซอสสตรอเบอรี่ที่แบบฉ่ำมาก ด้วยความเปรี้ยวหวานที่ลงตัวค่ะคุณผู้ชม
จานนี้เนี่ยนะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ โอ้โห love เลยอะ
ใครที่เป็นแบบชอบกินของหวานต้องจัดนะคะ แต่ยังไม่หมด อันนี้ค่ะวู
บิ๊กบึ้มมากเลยนะคะสำหรับจานนี้นั่นก็คือ Honey Toast นั่นเองค่ะ
เป็นขนมปังนะคะ มาพร้อมกับไอศครีมวานิลาค่ะ
นี่แล้วเขาก็จะมีราดซอสนะคะ เป็นน้ำผึ้งค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน
โอ้ยเหมือนแบบละลายเข้าไปในปากเลยคุณผู้ชมขนมปังมันนุ่มมาก แล้วแบบ
กัดเข้าไปเนี่ยมันแทบจะแบบละลายเข้าไปในปากพร้อมกับไอศครีมเลยค่ะ
สุดยอดจริงค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ Honey Toast ราคาอยู่ที่ เก้าสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ
มิ้นมาแนะนำแต่ละอย่างเนี่ยกดไลค์เลย อร่อยสุดๆค่ะ
แต่ว่าวันนี้นะคะ เวลาก็หมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก่อนจะลากันไปนะคะ มิ้นมีของฝากให้เจ๊แอร์กับเจ๊ปุยฝ้ายด้วย
แต่ว่าอุบไว้ก่อน ไม่บอกหรอก เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์ในรายการนะคะ
แต่ตอนนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ

มีผักสดมาให้เราเลยอะ ตะก้าใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
และที่สำคัญในนี้เนี่ยมีผักหลากหลายชนิดมากเลย
ในนี้ก็จะมีรสนี่เลยมีรสวาซาบิแล้วก็เป็นรสหอยลายกระเทียมนั่นเอง อืม รสใหม่ ใช่ ฉันว่า น่าจะเข้ากันนะ จอง จองจองขอ อนุญาตวางก่อนวาง ก่อนอ่า เริ่มแรง แล้ว อืม อุยตายนี่ไม่เคยได้ยินเลยนะเธอ รสใหม่เธอน่ากิน มากๆเลย อะ ใช่อันนี้จองค่ะ เธอวางไว้ก่อนนะคะทีมงานหลายๆคนนะคะเริ่มเปรี้ยวปากนะ คะน้ำลายไหลกัน แล้วนะคะเอาละ ค่ะตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของแม่

พรุ่งนี้บ่ายโมงตรงค่ะ มาเจอกับพี่สาวแสนสวยของเราสองคนนะคะ พี่อ๋อมกับพี่ไอซ์กันได้นะคะ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เหมือนเดิมค่ะ
รับรองว่าเนื้อหาสาระและความสนุกสนานมาเต็ม สาม วันติด
รัวๆแน่นอนค่ะ วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะ ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ